เข้าวันจันทร์นะ คุณเบนก็ ก็เป็นแผนที่เราตั้งใจจะผ่าคลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ย ครับผม
วันที่เข้าก็ตื่นเต้นค่ะ ก็มันเป็นความรู้สึกที่แบบ
มันตื่นเต้นอะแล้วก็ห้องห้องผ่าตัดก็เย็นมาก
อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็โชคดีที่แบบว่าก็คุยกับพี่เบนไว้
ว่าอยากอยากให้เข้าไปด้วยแต่ตอนแรกก็กลัวว่าพี่เบนก็จะกลัวเหมือนกันอะไร
แต่พี่เบ้นสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจเข้าไปอยู่เป็นเพื่อนอะไรอย่างนี้
ซึ่งมันช่วยมันช่วยสำหรับคุณแม่ได้เยอะเลยค่ะ
เพราะว่าเขาเข้าไปเขาก็แบบไปให้กำลังใจ

ก็จะแบบทั้งวัดความดันเจาะเลือด แล้วก็บล็อกหลัง
อะไรเงี้ยแล้วก็ความรู้สึกเราก็จะชาไปครึ่งตัวอะไรเงี้ย
คือจะไม่เจ็บแต่ว่าเรายังรู้สึกเรายังได้ยินคุณหมอพูด
เราได้เห็นเขาเตรียมของเตรียมอะไร
มันยิ่งทำให้เราแบบว่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย
พอพี่เบ้นเข้ามาเขามาอยู่เป็นเพื่อนเขาก็พูด
พยายามให้เราเนี่ยไม่ไม่ไม่โฟกัสสิ่งสิ่งข้างหน้าอะไรเงี้ยให้ให้ให้
ให้อยู่กับพี่เบนพี่เบนเขาก็พูดตลอดอะไรเงี้ยแป๊บเดียวเอง น้องก็แบบแป๊บ เดียวค่ะ ใช่ ประมาณประมาณครึ่งชั่วโมงอะครับ ก็ คอยให้กำลังใจหลอกว่าแบบเหมือนไปถอน
ฟันแหละ รอแป๊บเดียวครับ
เพราะว่ามันไม่รู้สึกอะไรอยู่แล้วแล้วก็ชวนคุยให้เขาแบบว่าไม่ไม่วิตกกังวลมาก
ครับก็ก็ตื้นตันมากครับปลื้มแล้วแบบมันเป็นความรู้สึกที่เราเราไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต

อย่างแรกคือกลัวอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ
ไอ้ความกลัวเนี่ยมันก็ทำให้เราแบบลุ้นอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
พอ ช่วงที่คุณหมอเขาดันน้อง ครับ
แล้วเหมือนดันที่แรกเนี่ยไม่ไม่ออก

และคำหนึ่งที่คุณพ่อคุณแม่ได้ยินพร้อมกันคือ

อะไรอย่างเงี้ยแล้วในความรู้สึกจุกจริงค่ะ
คือแบบหมอเขาดันแบบแรง
แล้วพอออกมาก็ได้ยินเสียงแล้วมันเหมือนแบบ

อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราใช่เราร้องเสียงดัง
และที่สำคัญคือเราก็ยังมีลมหายใจอยู่

ใช่มันก็เลยแบบร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ตามรูปไปเลยนะ ไม่ต้องห่วง

กลัวจะโดนสลับเหมือนในละครเนี่ย

เผื่อใครไปสลับกับลูกคนอื่น ใช่
แล้วก็ถามคำถามอันต่อมาคือ
พอพอพี่เบนเห็นน้องก่อน

คือแพทย์จะเจอน้องเด็กหลายคนอะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่ามาแล้วแบบว่าผมน้อยไม่มีผม
หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็มีความรู้สึกว่าตอนเราไปอัลตราซาวด์อะ
ภาพอัลตราซาวด์ไม่ค่อยโอเคเลยสักภาพหนึ่ง
เป็นภาพที่ไม่น้องจมูกบานก็น้องก็จะปากห้อยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ยิ่งกลัวว่าแบบถ้าเกิดออกมาแล้วน้องไม่น่ารักเราจะทำยังไง
จะแบบ อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
คำถามหลังจากที่รู้ว่าเขาเห็นลูกแล้วเนี่ยก็ถามเขาเลยว่า

กันอยู่ ใช่ อย่างอย่างจริงๆตัวตัวแพทเองแบบเคยแบบเครียดๆเรื่องของการมีน้องอะไรเงี้ยพอแบบเราได้เห็นหน้าตอนนั้นที่ทุกอย่างแบบมันผ่านไปได้ด้วยดีอะไรเงี้ย มันคือเขาเรียกว่า

แสนวิเศษมันเป็นเรื่องจริงอะค่ะคือ ความเจ็บความอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
มันหายไปเลยตอนเจอหน้าเขาครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากอยากเห็นหน้าเขาอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแบบตอนถ่ายรูปอยู่ในในห้องในห้องคลอดเนี่ย มันต้องเป็นมุมที่แบบมุมเสย อืม
แล้วแพทก็มองไม่เห็นหน้าลูกแล้วแพทก็หันไปบอกพี่แมน
ไม่เห็นหน้าลูกเลยไม่เห็นหน้าลูกเลยอะไรอย่างเงี้ยจนจนสุดท้ายคือต้อง ค่อยกลับมาดูอีกทีนึง
เพราะมันเป็นมุมที่แบบเราก็นอนอย่างนี้เราไม่เห็นหน้าเขา
ยังไม่ได้เอารูปมาให้เลยใช่ไหม ใช่

เขามีเขามีถ่ายรูปเอาไว้
ตอนนี้เลี้ยงลองเลี้ยงกันเองก่อนค่ะ
แต่ว่าคนช่วยก็เยอะครับแต่ว่าเราก็ต้องลองด้วยตัวเองก่อน
ก็คือว่า เราก็ไม่เคยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ด้วยความที่น้องเนี่ยตัวใหญ่ตั้งแต่อยู่ในท้อง
พอออกมาเนี่ยเขาก็ยังรับประทานเหมือนเดิม

มันเป็นมุมที่แบบเราก็นอนอย่างนี้เราไม่เห็นหน้าเขา
ยังไม่ได้เอารูปมาให้เลยใช่ไหม เขามี ใช่

ตอนนี้เลี้ยงลองเลี้ยงกันเองก่อนค่ะ
ซ้อมซ้อมแต่ว่าคนช่วยก็เยอะครับแต่ว่าเราก็ต้องลองด้วยตัวเองก่อน
เป็นไงบ้างคะแพทบอกว่าแบบหนักหลายเท่าไม่ได้นอนสำหรับแพทเองไง ไม่ได้หลับไม่ได้นอนค่ะ
ก็คือว่าเราก็ไม่เคยอะไรอย่างนี้
แล้วก็ด้วยความที่น้องเนี่ยตัวใหญ่ตั้งแต่อยู่ในท้องพอออกมาเนี่ย
เขาก็ยังรับรับประทานเหมือนเดิม
ก็คือ กินกินเยอะมาก กินเยอะ
แล้วตอนนี้น้ำนมแพทย์เนี่ยยังผลิตมาสำหรับน้องยังไม่พอ

แพทย์ต้องถามพี่พยาบาลเลยว่า
เด็กทุกคนเขาร้องปากสั่นแบบนี้เลยหรือเปล่า
อะไรเงี้ยบอกพี่เขาบอกว่าเป็นบางคนอะไรเงี้ยแล้วน้องเขาก็จะเหมือนแบบสมมติเขา
เขาเขาดูดแล้วมันยังไม่อิ่มอย่างเงี้ยเขาก็จะมีแบบว่าโวยวายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงเนี้ย
เป็นช่วงปรับตัวก็จะต้องตื่นทุกๆสามชั่วโมง ใช่ แล้วเราทำไงกับนมที่ไม่พออะนมที่ไม่พอเราทำไง มั
คุณแม่มาด้วย ใช่ค่ะก็

อะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็ภาพที่เห็นคือแกคงแกรู้สึกได้อะไรอย่างเงี้ย น้ำตา คลอใช่ค่ะ ไม่เลยค่ะยิ้มอย่างเดียวเลย ใช่ใช่ ดีใจ
มันไม่ดีอะค่ะ คือเราก็หวังแค่ว่าเราก็เราจะเลี้ยงเขาให้เต็มที่
เหมือนที่แบบแม่เราเลี้ยงเรามาอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พยายามทำให้ได้ดีที่สุด
แต่แพทย์ก็ไม่รู้ว่าดีที่สุดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ย
แล้วก็พยายามเลี้ยงในแบบของเราอะไรเงี้ย
จริงหลายคนก็แนะนำทั้งพี่แพทย์พี่เบนตั้งแต่ตอนท้องอะไรอย่างเงี้ย
จะมีสไตล์เป็นของตัวเองแต่ว่ารับรองว่าปลอดภัยแน่นอน
เพราะเราก็ปรึกษาตลอดอะไรอย่างนี้

ใช่ มีค่ะ ตอนนี้กำลังหาอยู่แต่ว่า แล้วจะมีพี่เลี้ยงมาช่วยเลี้ยงไหมฮะ
คือก็คงเป็นแค่เหมือนให้มาเป็นผู้ช่วยเฉย
แต่หน้าที่หลักคือคุยกับพี่เบ้นไว้แล้วว่าเราจะต้องเลี้ยงเอง
เท่าที่ช่วยได้ครับ ชื่อจริงชื่อจริงตั้งหรือยังคะ ตั้งมี ใกล้แล้วใกล้แล้วกำลังรอ คัดคัดออกอีกนิดนึงครับผมเร็วๆนี้ใกล้แล้ว คือบ้านเราเป็นอย่างนี้ ใช่ คะ คือบ้านเราตั้งแต่แรกแล้วเนอะ ปรึกษา ใช่ ใช่ครับ
ตั้งแต่วันคลอด เลิกคลอด เวลาคลอด

พ่อเขาจะ อันนี้เป็นสิ่งที่แบบแพทยกหน้าที่ให้พี่เบนเลยจริงๆ
หาชื่อลูกค่ะ ปรึกษาหาชื่อ search ชื่อลูก

กับนามสกุลเขาทำหมดเลย
แล้วเขาก็ส่งชื่อที่เขาเลือกเนี่ยมาให้แพทย์ดู

คือคนเราจะคิดชื่อได้อย่างมากก็สองสามชื่อ

นี่กะว่าเสร็จงานนี้จะให้ไปเป็นหมอดู
ตั้งชื่อใช่ ที่ดูไว้ในใจ

เพราะว่าจริงมีหลานอีกคนนึง

แล้วยังเขียนชื่อไปไม่ได้เลย

ก็ สงสาร นามสกุลพี่เบนซ์ยาวมาก

อยู่แล้ว ก็เลยคุยกันว่าที่รัก
ถ้าชื่อลูกจะยาวเนี่ยปสามลูกก็อาจจะยังเขียนไม่ได้นะ
สองคนมีของขวัญให้รับขวัญร่วมกัน ไม่มี
แล้วมีมีอะไรรับขวัญลูกไหม
มีคุณพ่อทำทำบ้านไว้ให้ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้เป็นบ้านนะคะ เป็นแบบ เป็นเขาเรียกอะไรอะ เป็นตึกแบบทั้งชั้น
ใช่ค่ะทำไว้รอตัวเล็ก
มามีพี่บุ๊กมาพี่หอมพี่ซันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ในใจคิดอยากมีอีกไหมคะ ยัง จริงๆจริงๆก็

ก็เคยคุยนะว่าว่าพอเสร็จ
พี่บุ๊กมาพี่หอมพี่ซันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

มีเรื่องหนึ่งคนแล้ว
ในใจคิดอยากมีอีกไหมคะ ยัง จริงๆ

จริงก็เคยคุยนะว่าพอเสร็จคนแรกปุ๊บ

ภรรยานะฮะไม่ใช่ลูก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

แซวเล่น พี่เบนพี่เบนเองอยากอยากมีอีกไหม ครับ

แต่ว่าถ้าเราลองแล้วแบบว่ามันมันสนุก

ได้อีก แทนแทนแพทเองหลังจากนี้ พักงาน
คือณตอนเนี้ยตอนแรกมั่นใจมากว่าหนึ่งเดือนฉันต้องโอเค

ก็เลยแบบอาจจะต้องดูสถานการณ์ไปก่อน
กะว่าจะต้องกี่เดือนนะจะนับ

แต่นะตอนนี้เดี๋ยวค่อยดูไปเรื่อยๆว่าแบบ

ใช่ อย่างวันนี้เบนเปลี่ยนสีผมด้วยเพื่อรับขวัญลูกเลยไหมครับ

เป็นสีที่จะทำให้คุณพ่อมีอำนาจ

คือคือโกกก่อนที่ลูกจะคลอด

แพทแพทกับเบนขออนุญาตถามก่อนก่อนก่อนวันคลอดอะเรามีเรื่องเครียดกันเยอะพอ สมควรเรามี วิธี จัดการ ความเครียดตรงนั้นยัง ไงบ้าง ค่อนข้างมีมรสุม เราให้กำลังใจกันยังไงหรือ ว่า ก็ให้

คือทั้งพี่แพทย์พี่เบ้น

เรื่องอื่นเลยอะไรเงี้ย คือณเวลานั้นเราท้อเราแบบ ตอนนั้นเรา

เราทั้งคู่อย่างที่บอกค่ะคือ
อย่างที่พี่เบนบอกคือสิ่งสำคัญคือณ

คือลูกเป็นสิ่งสำคัญอยู่แล้วอะไรอย่างนี้

แล้วเขาก็ไม่เคยเอาเรื่องเครียดอะไรมาลงที่เรา

แพทย์จะต้อง ผ่าคลอด
ซึ่งแพทย์จะต้องอดข้าวตั้งแต่เที่ยงคืน

เฮ้ย มีเวลากินอีก สี่สิบ นาทีทันปะวะที่รัก กิน

ทันปะวะที่รักไปไปกินก่อนอะไรเงี้ย

อีกวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงคือแพทย์จะไม่ได้กินอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็ตื่นก่อนค่ะ

อันนี้พูดเลย คือเอ่อต้องมาโรงพยาบาลตอนหกโมง
แต่ในความรู้สึกเราได้ยินเสียงเขาอาบน้ำ
แต่งตัวพร้อมแล้วมาสะกิดเราบอกว่า
พร้อมแล้วตาเราแล้วตาเราลุกแล้ว
แล้วก็พามาส่งมาเฝ้าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เฝ้าทั้งคืนอยู่ยาว
ก็จริงมันเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วครับ
เราก็ไม่จำเป็นต้องต้องมามารวมกัน
เป็นเรื่องที่เป็นสิ่งดีที่มันกำลังจะเกิดขึ้นครับ
ก็ไม่มีอะไรที่ต้องมากังวลในเรื่องนี้

แต่ว่าจริงๆอะเราก็เราก็เหมือนอย่างที่บอกว่าเราเรามันกำลังจะเกิดสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นแล้วก็เลย

เราก็รอวันนี้เลยแล้วว่าจะเป็นยังไง

ไหมอะคะโล่งอยู่แล้วแล้วแบบ คือมันดีดีตั้งแต่เห็นหน้าน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างในชีวิตเราสองคนมันก็แบบดีขึ้นตามไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็หวังให้ทุกอย่างมันก็ค่อยๆดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ทุกอย่างมันก็คงต้องใช้เวลา

หน้าตาจะน่ารักไหมจะเหมือนใครหรือเปล่า

มันดีดีตั้งแต่เห็นหน้าน้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
มันก็แบบดีขึ้นตามไปด้วยอะไรอย่างนี้
แล้วก็หวังให้ทุกอย่างมันก็ค่อยดีขึ้นอะไรอย่างนี้

อย่างเลยค่ะ เราสองคนถือว่าแบบ ผ่าน มาเยอะอะค่ะ ก็
เราก็คอยให้กำลังใจกันมาตลอดอยู่แล้ว
ในวันนี้ก็มีกำลังใจดวงน้อยที่

กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยเบนยังมีส่วนส่วนไหนที่ยังหนักใจอยู่บ้างไหมฮะเพราะเหมือนกับว่าทางทางโลโก้บอกว่าเอออาจจะต้องเรียกเราไปพบอีก ก็อันนี้ก็ก็ตามขั้นตอนของ
วันนี้ต้องเข้าไปชี้แจง ยัง
ยังไม่มีเรียกมานะครับ ส่วนตัวเรา plan ไว้ไหมว่าจะ

ควรจะจัดการ จริงๆเขาก็อยากเปลี่ยนอะ

คือเวลาขี่เราก็อาจจะไม่ได้แบบโลดโผนอะไรมากเหมือนแต่ก่อน

จริงแพทย์ถึงบอกว่าพี่เบ้นอย่าต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อะไร

หรือว่าอย่าเปลี่ยนเพราะโดนคนข้างนอกกดดันนะ

อย่างแพทย์ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เขาจะโดนกดดันอย่างเช่น
ต้องระวังกว่าเดิมต้องเอาเวลามาอะไรอย่างนี้
ซึ่งจริงเราอยู่กันอย่างนี้มาตั้งนานแล้วอะค่ะ
แล้วเราก็อยู่กันได้ซึ่งตัวแพทย์ก็ไม่ได้มีปัญหาเนาะ
ทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเราเลยไม่ได้อยากให้พี่เบ้นเขา
ว่าพอมีลูกคนนึงปุ๊บชีวิตจะต้องแบบดอบดาวอะไรอย่างนี้
อยากให้เขาเหมือนเดิมอยากให้เขาออกไปเหมือนเดิม
ออกไปขี่มอเตอร์ไซค์อยากให้เขาไปแข่งไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยดีๆ
เราชอบให้เขาแล้วลูกพอลูกเราเชื่ออย่างหนึ่ง
ลูกเห็นเขาจะได้แบบมีแรงบันดาลใจด้วย
ว่าแบบพ่อเขาเก่งอะไรอย่างนี้

พี่เบ้นบอกว่ากว่าลูกเราจะ เดินให้ได้ก่อน

พวกของเล่นมันน่าจะ พัฒนาไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ย

เราก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีทั้งคนที่แบบเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย

คนที่ไม่ชอบเนี่ยแพทย์คงไปปรับทัศนคติให้เขามาชอบเราหรืออะไรคงไม่ได้
หรือว่าคนที่เขามีอคติอยู่แล้วหรือไม่เห็นด้วยอย่างนี้

แต่สำหรับคนที่คอยให้กำลังใจแล้วก็อยู่ข้างครอบครัวเรามาตลอด
จนถึงวันนี้เนี่ยเรารู้สึก แบบเราดีใจมากจริงๆนะคะ
ตั้งแต่วันที่เราท้องรู้ว่าเราท้อง ทุกคนก็มาสร้างแบบสิ่งดีๆให้อะ
ทั้งของพี่แพทพี่เบนซ์แบบมาสร้าง ไอ จี น้องให้อะไรอย่างเงี้ย
คนคอยติดตามจนถึงวันนี้ที่น้องคลอดเนี่ย
หลายคนที่อาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าน้องหรือมาอะไรเนี่ยก็จะฝากของมาให้
ทั้งส่งไปรษณีย์มาด้วยตัวเองมาไม่เจอก็วางไว้หน้าห้อง
หรือแบบคำอวยพรทุกอย่างที่แบบส่งผ่านไม่ว่าจะเป็นในสื่อต่างๆ ในโซเชียลต่างๆ
เราสองคนพ่อแม่เราได้รับแล้วก็น้องก็ได้รับแล้วก็เราสองคนดีใจ
แล้วก็รวมถึงกำลังใจที่ให้ทั้งพี่แพทพี่เบนด้วย
เราก็มองอย่างนั้น เราก็มองอย่าง นั้น มันคือแพทก็เราเราเราไม่ได้บางอย่างเราก็เลือกได้บางอย่างเราก็ เราคิดว่าสิ่งที่มันผ่านมามันคืออะไร

คือทุกอย่างที่ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยมันก็สอนให้เราได้รู้อะไรหลายๆอย่างทั้ง
ทั้งตัวของแพทย์เองของพี่เบ้นเอง

ทำให้เราสองคนโตขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็ว
แล้วก็หวังว่าจะต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์อะไรเพียงเพราะแบบว่าเรามีลูกนะ
หรือว่าอย่าเปลี่ยนเพราะโดนคนข้างนอกกดดันนะ
คือเขาจะโดนอย่างแพทย์ไม่ค่อยเท่าไหร่

ต้องระวังกว่าเดิมต้องเอาเวลามาอะไรอย่างเงี้ย

ซึ่งตัวแพทย์ก็ไม่ได้มีปัญหาเนาะ

ชีวิตจะต้องแบบดอบดาวอะไรอย่างนี้

อยากให้เขาไปแข่งไปทำอะไรอะไรอย่างนี้

แล้วลูกพอลูกเราเชื่ออย่างหนึ่งพอลูกเห็นอะ
เขาจะได้แบบมีแรงบันดาลใจด้วยว่าแบบพ่อเขาเก่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซื้อซื้อจักรยานยนต์ซื้ออะไรอย่างงี้ เออ ของเด็ก ซื้อมอไซค์ จะ คุยกันว่าจะซื้อตั้งแต่แรกแล้ว แต่ว่าน่าจะอีกหลายปีกว่าจะขี่ได้ครับก็เดี๋ยวตอนนั้นค่อยว่า
กันอีกที ใช่ตอนแรกแพทย์อาจจะซื้อให้ได้เลยพี่เบนบอกว่ากว่าลูกเราจะเดินให้ได้ก่อน
ใช่กว่าลูกจะเดินได้ไอ้พวกของเล่นมันน่าจะ พัฒนาไปไกลแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีอะไรอยากจะพูดถึงเหล่าแฟนคลับที่ช่วยให้กำลังใจเรามาตลอดไหมฮะทั้งสอง

เราก็ต้องยอมรับว่ามันก็มีทั้งคนที่แบบเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย

คนที่ไม่ชอบเนี่ยแพทย์คงไปปรับทัศนคติให้เขามาชอบเราหรืออะไรคงไม่ได้
หรือว่าคนที่เขามีอคติอยู่แล้วหรือไม่เห็นด้วยอย่างนี้

แล้วก็อยู่ข้างครอบครัวเรามาตลอด
จนถึงวันนี้เนี่ยเรารู้สึก แบบเราดีใจมากจริงๆนะคะ
ตั้งแต่วันที่เราท้องรู้ว่าเราท้อง
ทุกคนก็มาสร้างแบบสิ่งดีๆให้อะ
ทั้งของพี่แพทย์พี่เบ้นแบบมาสร้างไอจีน้องให้อะไรอย่างเงี้ย
คนคอยติดตามจนถึงวันนี้ที่น้องคลอดเนี่ย
หลายคนที่อาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าน้องหรือมาอะไรเนี่ย
ก็จะฝากของมาให้
ทั้งส่งไปรษณีย์มาด้วยตัวเอง
มาไม่เจอก็วางไว้หน้าห้อง
หรือแบบคำอวยพรทุกอย่างที่แบบส่งผ่าน
ไม่ว่าจะเป็นในสื่อต่างๆในโซเชียลต่างๆ
เราสองคนพ่อแม่เราได้รับแล้วก็น้องก็ได้รับ
แล้วก็เราสองคนดีใจ
แล้วก็รวมถึงกำลังใจที่ให้ทั้งพี่แพทย์พี่เบนด้วย
แต่ครั้งนี้แพทจะได้กำลังกำลังใจเยอะมาก ใช่

เราก็มองอย่างนั้น

สิ่งที่มันผ่านมามันคืออะไร มันคือแพท
ก็เราเราเราไม่ได้
บางอย่างเราก็เลือกได้บางอย่างเราก็อาจจะไม่ได้แพลนไว้

คือทุกอย่างที่ที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ย
มันก็สอนให้เราได้รู้อะไรหลายๆอย่างทั้ง
ทั้งตัวของแพทย์เองของพี่เบ้นเอง
ก็ถือว่าที่ผ่านมามันก็ทำให้เราสองคนโตขึ้น
อย่างรวดเร็ว อย่างรวดเร็ว
แล้วก็หวังว่าเราสองคนจะพยายามทำให้มันดีที่สุด
คือแพทย์ต้องบอกว่าเราเราสองคนไม่อยากรับปากว่าแบบ

รับรองทุกคนเราจะต้องทำได้
แต่เราสองคนจะพยายามละกันค่ะ

ยังกังวลอยู่ค่ะ อันนี้ก็พูด

ด้วยด้วยหลาย ๆ อย่างที่มันเร็วด้วย
คือแพทกับพี่เบนเนี่ยเอาตรงๆตอนนี้ก็ปีเดียว

มันก็ต้องค่อยๆดูกันอีกต่อไป

บางคู่เขาอยู่กันมานานกว่าเรา
เขาก็อาจจะยังไม่ประสบความสำเร็จเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ย

ทั้งพี่แพทพี่เบนเราไม่กดดันกันดีกว่า

อะไรที่มันเข้ามาในชีวิต

แล้วก็หาวิธีที่จะอยู่กับมันให้ได้
แพทรู้สึกยังไงบ้างบางคนตีความว่าวันนี้แพทสัมภาษณ์ว่าพร้อมที่เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว

เราแบบเราทำงานไงคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องที่จะให้แพทแบบ
อยู่เป็นครอบครัวตลอดเวลาหรืออะไรเงี้ยไม่ทำงานเลยเงี้ย

ใช่ใช่ใช่กระเตงไป
ต้องถามคนนี้เลยคนนี้เขาสัญญาค่ะ มันก็มันก็ควร
จะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าเราก็เป็นเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์
พ่อแม่ลูกเราก็พยายามจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด